ดูอาการบาดเจ็บของแฟนสาวของในเอ็มชัยชนะนะคะ

แต่ก็ลุกเดินได้แล้วกินอาหงอาหารอะไรได้ปกติ

แต่ว่าแฟนสาวของนายเอ็มวันนี้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
หลังจากที่เมื่อวานนี้ให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนไป
ทีนี้เนี่ยทางตัวแทนกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
กระทรวงยุติธรรมก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนะคะ

เพื่อที่จะอธิบายเกี่ยวกับเงินเยียวยาดูแลเวลาได้รับบาดเจ็บแบบนี้

ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรยังไงบ้างนะคะ
นายพัศกรเพชรในหินค่ะนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษ
คณะทำงานโฆษกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

แฟนสาวของในเอ็มที่ได้รับบาดเจ็บนางสาวกุลดารายีสนับ
ก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ย
กรมคุ้มครองสิทธิ์ตั้งกรรมการช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะ
ถ้าหากว่าทางครอบครัวของนางสาวกุลดาราต้องการความช่วยเหลือ
ตอนนี้ทางครอบครัวกังวลว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เรื่องของกฎหมายในเรื่องของการดำเนินคดีอะไรต่างนะคะ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพให้ข้อมูลยังไงลองฟังดูค่ะ
กังวลนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับอาจจะมีความไม่ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องกระบวนการยุติธรรมนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้อยู่แล้ว มาในการที่จะให้คำปรึกษาในด้านกฎหมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับคำร้องนะครับคำขอเพื่อที่จะไป นำเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนนะครับ เนี่ยค่ะทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เขาบอกว่า

ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย
และค่าทดแทนค่าใช้จ่ายให้กับจำเลยในคดีอาญา
ซึ่งกฎหมายจะช่วยเหลือเยียวยาทางการเงิน
ให้กับผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
สิทธิ์ตามกฎหมายนี้กรณีทั่วไปจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้

ในการรักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท
มีค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจไม่เกิน สองหมื่น บาท
ค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าห้องค่าอาหารวันละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อันนี้เป็นกรณีทั่วไปพื้นฐานตามสิทธิตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสาวกุลดาราก็ยังมีรอยฟกช้ำอยู่เยอะค่ะ

แต่ตอนนี้ก็ลุกเดินได้กินอาหารได้
มีญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะคะ
แต่รายงานข่าวบอกว่านางสาวกุลดาราก็บอกว่า
ยังรักในเอ็มชัยชนะอยู่นะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังรักเขาอยู่
แต่มันก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็แสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับหลายคู่ที่มีลักษณะแบบนี้นะ
คือถ้ารักกันจริงแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความทุกข์
มีแต่การทำร้ายกันก็ต้องเลือกว่าจะอยู่กันแบบไหนนะครับ
ส่วนค่าเสียหายต่างตามสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็ได้รับอยู่แล้ว

ถ้าคิดว่ามีความเสียหายเพิ่มเติมนอกจากคดีอาญา
ก็ต้องไปฟ้องร้องจากทางผู้ต้องหาเอานะครับ